คือควันขโมงใหญ่มากเลยคุณผู้ชมคุณขวัญดูนะฮะ
ไฟไหม้แล้วเนี่ยยิ่งลมแรงอะ
มันก็ยิ่งกระพือควันแล้วก็ความแรงของไฟให้มันลาม
ไฟไหม้ครับตรงจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ากินพื้นที่ตรงนี้หลายไร่เลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณกองสายไฟเก่า
ซึ่งเป็นสายไฟในโครงการจัดระเบียบเอาสายไฟลงดินนะฮะ
เขาก็จะมีการจัดระเบียบใช่ไหมครับเอาทองแดงออกไป
ตรงนี้ก็จะเหลือแต่สายพลาสติกสีดำๆเส้นๆแบบนี้เอามากอง
ขยุมขยุมรวมกันเอาไว้ แล้วปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ ค่ะ
แล้วคุณคิดดูสิครับเชื้อเพลิงชั้นดีเลยมันก็เลยลามนะฮะ
แล้วพอมีลมแรงแบบนี้อีกยิ่งพัดทำให้กระพือควันไปไกล
โอ้โหดูภาพมุมสูงสิครับเนี่ย ควันดำปีเลย
น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับจุดนี้อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
พื้นที่ที่เอาสายไฟมากองรวมกันประมาณสักห้าไร่ ไฟไหม้รุนแรงมากนะครับ
ในเบื้องต้นเขาบอกว่ามันลามกินพื้นที่ตรงนั้นมีป่าย่านะ
มีที่ดินของชาวบ้านนะกินพื้นที่รัศมีวงกลมเนี่ย
ตีรวมๆประมาณสักยี่สิบไร่นะครับ เย ยี่สิบไร่เหรอ
มากนะฮะ ชาวบ้านมามุงดูกันจอดรถหยุดตรงนี้เลยไม่กล้าขี่ไปต่อนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลห้วยใหญ่ครับยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้นะครับ
ขอรถดับเพลิงรถฉีดน้ำมาดับไฟเพิ่มเติมนี่ครับ
โหดูสิฮะทั้งควันทั้งเศษอะไรปลิวล่อนไปหมดเลยนะครับ
ดับเพลิงมาเพิ่มเติมสิบกว่าคันจนกระทั่งช่วงประมาณสักบ่ายโมงเสร็จ
คือคุมพื้นที่ได้ในวงจำกัดแต่ควันมันยังอยู่ไงครับ
แล้วกลัวมันจะกลับมาประทุอีกนะฮะ
คนที่เขาดูแลกองสายไฟดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นควันไฟลุกไหม้แล้วก็มีไฟเนี่ยมันลามด้วย
ที่ดินแปลงในแปลงถัดไปนั่นแหละ
คาดว่าสงสัยคงมีคนจุดเผากองขยะแล้วพอลมมันแรง
สะเก็ดไฟมันลอยมาตกตรงนี้ป๊าบมีแต่สายไฟสายพลาสติกเนี่ย

อ้าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งควบคุมเพลิง
แล้วก็เดี๋ยวรอสรุปสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
รวมถึงรอประเมินสรุปตัวเลขความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ

น่าเป็นห่วงนะอาณาบริเวณไอ้ตรงป่าย่ามันค่อนข้างกว้างไกลนะคะ